คุณบอกครับ
ดีนะครับ ผมก็รู้ทุกคนเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมือง
วันนี้ก็ทราบว่าสภาก็จะมีการหารือในเรื่อง

ซึ่งรัฐบาลมีความคิดนี้อยู่แล้ว

ผมไม่ได้ทำตามแรงกดดันของใคร

กลไกแรกก็คือเรื่องของประธานสภา

แต่ในส่วนของรัฐบาลก็ก็ก็อีกส่วนหนึ่งนะ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ยืนยันวันนี้นะครับ
ว่าก็ให้การสนับสนุนให้มีการเปิดรัฐรัฐสภาในการพิจารณาร่วมกันนะครับ
เพื่อเอาข้อได้จริงมาพูดจากันนะครับ
ดีกว่าจะให้ฟังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เพียงฝ่ายเดียว
ทางนี้เพื่อจะลดความขัดแย้งลงไปให้ได้มากที่สุดนะครับ
หลายอย่างด้วยกันรัฐบาลจำเป็นต้องมีบทบาทนำในเรื่องเหล่านี้นะครับ
แล้วก็ยินดีที่จะให้กลไกของรัฐสภาผมยืนยันตรงนี้นะครับ

เพื่อเตรียมการเหล่านี้ให้พร้อมนะครับ ขอบคุณนะ ท่านนายกคะขอ ประเด็นในการหารือเปิดประชุมสภาท่านนายกจะเป็นประเด็นอะไรบ้างคะเรื่องสถานการณ์กับแก้รัฐธรรมนูญ ก็ก็
คอยดูแล้วกัน ท่านคะจะมีการเพิ่มมาตรการต่างๆ กับกลุ่มผู้ชุมนุมไหมคะ อย่างเช่นการขยายพื้นที่ทางของ ไร้แรงหรือว่าการเพิ่มเคอร์ฟิวเรื่องเคอร์ฟิวไม่มี ยังไม่มีการขยายพื้นที่อะไรทั้งสิ้น นะก็ เห็นได้ว่ารัฐบาลก็พยายามประนีประนอมมากที่สุดอยู่แล้วนะ ก็ขอ
ไม่กี่อย่างเองอย่ากระทำความผิดทำลายทรัพย์สิน

มากที่สุดแต่ประเด็นที่รัฐบาล